ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าวันนี้ท่านอาจจะได้เห็นคลิปบนท้องถนนของดาวขำมินนะฮะ
เป็นดาราตลกชายตลกหน้าตายแห่งยุค
เอกลักษณ์ก็คือจะ พูดจาแบบหน้านิ่งตายออกแนวแบบไม่รู้เรื่องกวนนิดนึง
คุณภาคภูมิก็ทำได้นะพูดหน้านิ่งเลยแบบเออขำเลย
แต่ผมไม่สู้พี่ดาวเขาหรอกนะ
บอกว่าโอ้โหพี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ

การสืบเนื่องมาจาก คุณดาวขำมินเนี่ยเขาขับรถตู้มากับเพื่อน

หมด แต่พี่ดาวเขามองว่าเฮ้ยแล้วทำไมคันที่มันแซงผมไปมันไม่เร็วกว่าผม
มันแซงผมไปได้มันต้องเร็วกว่าสิ
เดี๋ยวท่านดูคลิปนะฮะแล้วเดี๋ยวเราได้คุยกับเขาแล้วนะครับเขาว่ายังไงเดี๋ยวท่าน
ฟังอีกทีหนึ่ง ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่อะไรไม่สนใจ ไม่แล้วพี่จะเอาไปทำอะไรครับ ผมจะออกไปสั่งให้

ผู้กอง

ผู้กอง เอาสวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้หนูอยู่ตรงไหนไม่รู้ ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมี มีภาพถ่ายให้ดูนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ
อยู่เขาก็แจ้งข้อหาว่าเราขับรถเร็ว
แต่ว่าคือรถกระบะคันหลังเขาก็ขับเร็วกว่าเรา
แต่เขาก็ไม่โบกนะคะเขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้โบกไม่ได้อะไร
เป็นคนขับนะครับ ครับผมร้อย ขอโทษนะคะ
จากคลิปแล้วไม่ใช่ไม่ใช่พี่ตำรวจทางหลวงนะฮะเป็นพี่ตำรวจจราจรสพเมืองที่สกลนครนะฮะซึ่งทางตำรวจเองเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับเอาเป็นว่าจากคลิปนี้เนี่ยดาวขำมินขับรถตู้มานะครับมากับเพื่อนนะครับแล้วตำรวจเรียกตรวจจับความเร็วนะครับบอกว่าขับรถเร็วเกินกว่า

ซึ่งดาวขำมินเนี่ยบอกว่าตำรวจบอกว่ากล้องตรวจจับความเร็วรถตู้ที่เขาขับมาคือหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้คือต้องไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีถามไปยังดาวขำมินหลังจากคลิปนี้โอ้โหคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ บอกว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น ดาวขำมินบอกว่ายอมรับว่าหลังจากถูกตำรวจเรียกนะ ค่ะ
ใจ ได้ถามเหตุผลไปว่าทำไมรถตู้ของเขาถึงขับเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนดล่ะในเมื่อรถกระบะที่เพิ่งแซงไปเนี่ย ถ้าเขาเร็ว กระบะที่แซงเข้าไปก็ต้องเร็ว ทำไมคันนั้นไม่เรียก แต่ตำรวจบอกว่าก็กล้องตรวจจับความเร็วมันจับได้แต่คันของคุณ เขาก็เลยรู้สึกไม่พออืม อืม ใจ
แต่สุดท้ายเขาก็ยอมรับว่าเขาก็ไม่ได้คิดขัดขืนการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะ ก็รับใบสั่งอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปเสียค่าปรับอะไรกันไป ค่ะ